ทำให้บรรดาสาวที่ขึ้นรถแท็กซี่เนี่ย

ขึ้นรถแท็กซี่ไปแต่คนขับรถแท็กซี่ชวนกลับบ้าน
เธอบอกว่าเธอจะไปหาหมอไงไม่ได้อยากไปบ้านใคร
เธอถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคะดูค่ะ

นะลักษณะคำพูดแบบนี้นะคะคลิปนี้

Part สองค่ะเอามาโพสต์ไว้ บอกว่าเป็นคลิปผู้โดยสารผู้หญิง
เขากำลังจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
พอขึ้นรถแท็กซี่แท็กซี่ถามไปต่างนานา

แต่หลังคำพูดเหมือนลักษณะแทะโลม
ยิ่งเห็นว่าเธอมาจากต่างจังหวัด

และอ้างว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงินไงเดี๋ยวจะดูแลให้
เธอก็ปฏิเสธไปและสุดท้ายเธอตัดบทเลยค่ะ
พี่ใกล้ถึงเวลานัดหมอแล้วนะรีบขับไปเลย
แท็กซี่ก็อ๋อไม่ไม่ถามแล้วทีนี้ถ้าจะตัดบทขนาดนี้
ก็เลยขับไปพาเธอไปส่งยังจุดหมาย
ผู้โดยสารสาวรายนี้บอกว่าจริงแล้ว
มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมมากกว่านี้อีกหลายคำ
แต่ถ่ายไม่ทันค่ะเธอย้ำว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบหน่อย
มาตรวจสอบให้หน่อยและครั้งนี้นะ
เธอบอกว่าเห็นไหมรอบน่ะมันกลางวันแสกเลย
อยู่ในเมืองที่มีคนพลุกพลาด ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
แต่เธอบอกว่าและถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสาร
ขึ้นรถแท็กซี่ตอนกลางคืนแล้วมาเจอแบบนี้
มีน่ากลัวแน่นอน น่ากลัวนะ นั่นน่ะสิ
ยังจะบอกว่าหวังดีอีกนะพี่นะ